คุณผู้ชมเรื่องนี้ไม่รู้ว่าเตือนหรือด่าหรือโกรธหรือยังไงกันดีนะคะ
นึงไปตกปลาที่คลองสาธารณะตกตกอยู่ดีลุงคนนึงแกเดินมาบอกตรงนี้

ของคุณลุงคนหนึ่งกำลังด่าผู้ชายที่ตกปลาเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าผมตกปลาในคลองสาธารณะ

ลุงเข้ามาห้ามปัดมือถือ

เพราะตรงนี้ติดกับที่ดินของลุง
เขาก็บอกลุงนี่มันคลองสาธารณะ

ก็พูดว่าตกไม่ได้นะห่วงแล้วคือจังหวะตอนนั้นคือปลามันกินเบ็ดปั้มพอดีเลยพอปลามันกินเบ็ดปุ๊บ ผมก็วัดพอวัดปุ๊บผมผมก็เลยบอกเขาว่าลูกครับ
ปลามันเป็นปลาคลองสาธารณะนะแล้วลุงแกก็ขึ้นขึ้นแล้วก็ตามคลิปเลยครับ แล้วเหตุการณ์เมื่อวานจบยังไงครับพี่ ก็จบโดยการ เอ่อผมไม่ให้เขาจับอะไรของผมแล้วเบ็ดก็ไม่ให้จับผมบอกว่า
โอเคนะผมเอาปลาขึ้น แล้วผมก็ขอถ่ายรูป ผมถ่ายรูปแล้วผมก็ปล่อย พอปล่อยปุ๊บแกก็เดินกลับบ้าน ครับ ต้องปล่อยปล่อยนะครับ ถ้าไม่ปล่อยเขา ไม่จบ ใช่ครับ อืมคือปลานั้นแล้วก็ปล่อยไปเลยกี่ตัว พี่ตัวตัวเดียวใช่ไหมครับ
ตัวเดียว เป็นปลาช่อนครับ ครับ ถ่ายครับถ่าย ถ่ายครับต้องถ่ายไว้เรา เป็นปลาอะไรครับพี่ ปลาช่อนใช่ไหม ได้ถ่ายไว้ด้วยใช่ไหมพี่
ตกปลาอย่างน้อยเราก็ต้อง ไม่ได้ปลาเราก็ต้องถ่ายปลาเก็บ
ไว้เป็นที่ระลึก คือทางผู้ชายคนนี้ค่ะเขาก็บอกว่าเขา
ก็เคยคุยกับเพื่อนเพื่อนก็ส่งมาบอกเหมือนกันว่าเอ้ยแก
รู้หรอกรู้หรือเปล่าว่าตรงหัวโค้งไปจนถึงจุดนั้นน่ะเขา
ห้ามตก คือใครไปตกก็โดนห้ามหมดเพื่อนเคยไปตกลุงแกก็
เดินเข้ามาห้ามเหมือนกันลุงแกบอกว่าตกไม่ได้เพราะปลาเนี่ย
ลุงแกเลี้ยงไว้ ทีนี้จังหวะพอดีเลยค่ะคุณลุงที่อยู่
ในคลิปแกออกไปทำธุระนอกบ้านใช่ไหมตอนที่เราไปคุย
กับคุณแจ้แกกลับมาพอดีคุณเนติชาวบอกเอาคุณลุงคุณ
ลุงไหนก็ไหนละมาเราจะได้ความสองฝั่ง อ่าดี
ว่าไงบ้าง คุณลุงแกชื่อคุณลุงสมบัติค่ะ ดี
แกบอกว่าเมื่อวานก็มันโมโหยอมรับแหละโมโหจริง
เพราะตรงเนี้ยมันใกล้กับบ้านลุง ลุงก็ขอความร่วมมือ
คนที่เข้ามาว่าเออตรงนี้ไม่มาตกได้ไหมลุงขอล่ะ
ลุงเองเนี่ยไม่ใช่คนใจร้ายอะไรนะคุณจะบอกว่าเป็น
คลองสาธารณะเนี่ยมันก็อ้างได้นั่นแหละแต่ถามหน่อยว่า
มันเหมาะสมไหมบ้านลุงเนี่ยมีคนพิการมีผู้หญิงลุง
ก็กลัวเรื่องความปลอดภัยไงส่วนที่ลุงขอปลาใน
คลิปเนี่ยลุงไม่ได้จะขอไปกินลุงจะขอไปปล่อย
กูถือว่ากูขอแล้วไงแล้วมึงต้องมาอะ เราขอเขา
ขอใช่ไหมคุณเออเราขอเขาเราไม่ได้ขอเขาแค่
คนเดียว อืมเราขอเขานะทุกคนที่เขามาที่เขาตกปลาเนี่ย
ตั้งแต่สะพานนู้นอะยันยันเนี่ยเราขอเขาบอกคุณพี่ครับ
ผมขอโทษนะ ตรงนี้ผมขอได้ไหม อ่าจริงๆนะเรา
ไม่ได้ว่าเออห้ามครับเราขอแต่ว่าทีนี้ก็ต้องขึ้น
จิตวิญญาณของแต่ละคนว่า เขาให้เราหรือเปล่า ถ้าสมมุติ
มีคนมาตกอีกคุณลุงจะห้ามอีกไหม ก็คิดว่าผมจะขอนะ
ขอนะเออขอขอให้เขาตกจากนอกเขตของเราไป เนี่ยค่ะ
ได้คุยกับเพื่อนบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าลุงแกเป็นอย่างนี้
ประจำแหละใครมาตกแกก็มาขออย่างเงี้ยตลอด ไม่ได้ห้ามนะ
ขอ อ่าแต่ว่าถ้าถ้าไม่หยุดแกก็แกก็ไปถึงตัว ขอ
เหมือนกันนะ ก็วัดใจก็วัดใจเขาบอกว่าจริงๆอะแต่
ไม่เคยมีถึงขั้นใช้กำลังกันเลยนะคะก็จะลักษณะ
อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะแต่เพื่อนบ้านเขาก็บอกว่า
จริงตรงนี้มันเป็นคลองสาธารณะนะใครจะมา
ตกปลามันก็น่าจะได้